คุณผู้ชมค่ะมาดูเรื่องน่ารักของลูกทุ่งสาวคนนี้หน่อยดีกว่า
เมื่อวานนี้เป็นวันเกิดของเรไลเขาก็เลย

น้องนักเรียนนี่นะเขาดีใจมากเลยที่บ้านหนองแหนนะคะ

จังหวัดสุพรรณบุรีนะอิ่มกันเลยค่ะนอกจากจะมีไก่
แล้วชาไข่มุกพี่บอยของโปรดความสุขแล้วก็อิ่มใจของสาวเรไรในวันเกิดปีนี้
คุณผู้ชมฟังดีอายุขยี้ตานะ
ยังไง คุณทายมาเขาอายุเท่าไหร่เราเคยเจอตัวจริงเขา ยี่สิบหก

พูดเลยว่าเขาเป็นพี่พวกเรา เฮ้ย อายุ สามสิบ
ขอโทษนะคะวันนั้นที่เจอหนูเรียกว่าน้องน้องตลอดเลย
แล้วหน้าเขาเด็กมาก สามสิบหกปีแล้วคุณผู้ชมนะคะเออแต่หน้าเด็กมากเลย ขอโทษ
สิ่งที่ทำให้ประทับใจก็คือระหว่างที่เลี้ยงอาหารน้องนี่นะ
คุณเรไรเขาก็ไปเห็นน้องสองคนนั่งอยู่
ทำไมน้องไม่ยอมกินล่ะไก่ทอดเดี๋ยวต้องกินกรอบนะพี่เพิ่งเอามาแจก
ก็เลยเข้าไปถามว่าทำไมไม่กินล่ะลูก
น้องบอกว่าไงรู้ไหมคุณว่าหนูจะเก็บไปให้ตากับยายที่บ้านกิน
เนี่ยเลไลร้องไห้เลยคือคุยไปคุยมาสักพักเลไลแบบโอ้โหสงสารจังเลยอะ
เข้าใจความรู้สึกเด็กเอาจริงคุณผู้ชม
แต่จริงแล้วมันอาจจะเป็นเมนูพิเศษของใครหลายคนก็ได้นะ
ต้องรอวันพิเศษรอวันสำคัญสำคัญถึงจะได้กินแบบนี้นะคะ
เดี๋ยวไปฟังไปดูเสียงสัมภาษณ์บรรยากาศกันหน่อยค่ะ

ไม่อยู่จริงเพราะว่าน้องมีน้องคนหนึ่งนะคะ
เราก็แค่คิดว่าทำไมเขาไม่กินอะไรอย่างนี้ค่ะ

เขาก็บอกว่าจะเก็บไปไว้ให้ตากับยาย
เพราะว่าบางคนเขาก็ไม่ได้เคยไม่ได้เคยทาน
เขาก็อยากจะเอาไปแบ่งปันให้กับพ่อแม่ตายายเขาเนี่ย
ก็รู้สึกแบบสงสาร
ก็เลยให้อีกให้อีกกล่องหนึ่งเลยเพื่อว่าให้เขาอะได้กินที่นี่

ก็ทำเต็มที่แล้วก็มีความสุขแบบนี้
ก็ขอให้เรไรนี้นะปังทุกปี
รวมไปถึงปีนี้ด้วยวันเกิดอายุเท่าไหร่นะคะ สามสิบหก

จำผิดหรือเปล่าเอาคุณผู้ชมไปบวกลบกันเอาเองละกันนะ